เรื่องนี้ที่บุรีรำนะคะมีเหตุทะเลาะวิวาส
คือทำร้ายร่างกายกันระหว่างสมาชิกอบต.
ไปทำร้ายร่างกายของลูกบ้านที่ไปโพสต์เรื่องน้ำปลาปลาขุ่นค่ะ
ซักผ้าไม่ได้ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะ

เรื่องนี้มันเริ่มจากการที่มีคนไปโพสต์เฟซบุ๊กร้องเรียน
บอกว่าน้ำในถังซักผ้ามันขุ่นนะคะแล้วก็โพสต์ภาพด้วย
แล้วมีข้อความบอกเพิ่งจะซักผ้าได้สามถัง
น้ำมาเป็นสีแบบนี้อีกแล้วและอีกสองถังจะได้ซักตอนไหน

พอโพสต์แบบนี้ไปเนี่ยนะคะก็เลยกลายเป็นประเด็นค่ะ
คุณวิชุดาคนโพสต์เนี่ยนะคะเป็นชาวบ้านในตำบลละหารทรายอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ก็เล่าให้ฟังบอก ห้าหก วันที่ผ่านมาไม่ได้ไปทำงานซักผ้าไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าน้ำปลาปลามันขุ่นมีตะกอน
หลังจากนั้นนายสงครามเนียมมณี
สาวประเภทสองที่เป็นสมาชิกอบตละหารทรายก็เข้ามาตำหนิในเฟซค่ะ
จนเจ็ดมิถุนายนเนี่ยมิถุนายนเนี่ยนะคะนายสงครามมาหาที่บ้านบอกออกมาคุยกัน
แล้วนายสงครามก็ชี้หน้าต่อว่าบอกว่าโพสต์แบบนี้ทำให้เขาเสียหาย
หลังจากนั้นก็มีการจิกผมกระชากตนตนเองล้มลง
แล้วก็เอาเข่ามากระแทกซ้ำด้วยเธอก็เลยไปแจ้งนายกอบต.
แจ้งตำรวจแต่ว่ายังไม่มีความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
พอหนูลงมาปุ๊บเขาชี้หน้าปุ๊บมึงรู้ไหมมึงโพสต์อย่างเงี้ย
กูเสียหายทำให้กูเสียหายแค่ไหนเขาก็วิ่งมาใส่เลยเขาก็จับหัวหนูได้
เขาก็เหวี่ยงหนูอ้อมตัวเขาสองรอบพอหนูทรงตัวไม่อยู่เขาก็จับกระแทกลงกับพื้น
ทีนี้เขาจะพยายามผลักให้หนูนอนลงเขากำลังก้าวขาจะกระทืบ
แต่แม่ย่ามาเห็นแม่ย่าก็เลยไปกอดเขาไว้ทัน
แม่ของคุณวิชุดานะคะคุณบุญมีเนี่ยนะคะเล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
เห็นนายสงครามทำร้ายลูกสาวแบบบ้าคลั่งค่ะก็เลยเข้าไปกอดขา
แล้วก็ขอร้องบอกอย่าทำอย่าทำเพราะว่าลูกสาวไม่ได้ผิด
ทักท้วงเรื่องน้ำปลาปลาขุ่นเท่านั้นนะคะ
ขณะที่นายสงครามสมาชิกอบตที่ถูกกล่าวหาบอกว่า
เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงอย่างที่กล่าวอ้างค่ะ
เขาเนี่ยแค่ไปพูดดีๆแต่ว่าฝ่ายคู่กรณีพยายามจะเข้ามาทำร้าย
ก็เลยเกิดการกระชากันแล้วล้มลงไปเอง
ก็อยากจะขอความเป็นธรรมถ้าตำรวจเรียกไปเนี่ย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
สาบานได้เลยอันนี้พูดจริงไม่มี การพลาดล้มอะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะเขาอาจจะล้มไปเองหรือว่าเกินจากอันนี้หนูล้มไปเองค่ะหนูไม่ได้ว่าจะไปไปทุบไปกระทืบไปตีอันนั้นไม่มีอันนี้พูดความจริงค่ะนะไม่มีเลยค่ะ สำหรับความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
หลังจากฟังความสองด้านทางนายกอบตละหารทราย

อบตก็เพิ่งได้รับถ่ายโอนจากหมู่บ้านให้
ดูแลรับผิดชอบน้ำปลาปลาวันที่มีการโพสต์เนี่ยได้รับเรื่องหลังห้าโมงเย็น

พอทราบเรื่องก็สั่งให้แก้ไขทันที

น้ำปลาปลาก็ใสเป็นปกติ

มีการตรวจสอบแชทที่ทั้งสองคนคุยกัน
โดยส่วนตัวเนี่ยคาดว่าต่างคนก็ต่างแรงไม่มีใครยอมใคร
คือการที่มาทะเลาะวิวาดกัน
คงไม่ใช่สาเหตุมาจากน้ำปลาปลาขุ่นอย่างเดียว
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจา
เพื่อหาข้อยุติกันเพราะว่าก็เป็นคนบ้านเดียวกันทั้งคู่ค่ะ
และความคืบหน้าล่าสุดแจ้งมา
บอกว่าตำรวจสพลหารทรายได้เรียกสอบตที่ถูกกล่าวหามาสอบปากคำแล้ว
ซึ่งเธอก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายอย่างที่ถูกกล่าวหา
ส่วนผู้แจ้งตอนนี้รอใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวน
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะแล้วก็ว่ากันไปตามหลักฐานค่ะ